มาดูคลิปอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นอุบัติเหตุแล้วก็ดูให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ
สำหรับคนที่ชอบรวมกลุ่มกัน
เป็นวัยรุ่นรวมกลุ่มกันขี่รถจักรยานยนต์เร็ว

แว้นอะคำเดียวเนี่ยนะคะกลุ่มแว้นเนี่ย
กลุ่มนี้นะคะชอบจะขี่รถจักรยานยนต์เร็วๆตามท้องถนนต่างๆ
โดยที่ก็ไม่ได้มีโอกาสดูเท่าไหร่นะคะด้วยความเร็วที่ตัวเองขี่มา
ไม่ได้ดูว่าคนที่ขี่รถใช้รถใช้ถนนร่วมกันเนี่ย
เขาขี่มาตามปกติแล้วไปชนเขาค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าเด็กแว้นเขารวมกลุ่มกันไป
และขี่ด้วยความเร็วไปชนคนที่กำลังจะรอกลับรถ
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสองคนและบาดเจ็บอีกสามคนนะคะ

เนี่ยค่ะจะเห็นว่ามีกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่เป็นไฟดวงเล็ก
นี่คือกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่มาพร้อมกันนะคะจับกลุ่มกันมา
แต่เขาขี่ด้วยความเร็วมาเป็นกลุ่มใหญ่
และคุณผู้ชมจะเห็นว่าเดี๋ยวจะอักษรลูกศรนะคะจะมานะคะเป็นสีแดง
ก็คือเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาใช้ถนนตามปกติที่เป็นกลมเนี่ยค่ะ
สรุปสุดท้ายแล้วหนึ่งในกลุ่มเด็กแว้นพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์คันนี้
ที่เขาขี่ช้าเพราะกำลังจะรอกับรถ

ส่วนคนที่ซ้อนมาด้านท้ายเนี่ยกระเด็นไปไกลนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นริมถนนในอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีค่ะ
จะเห็นว่าเด็กแว้นมากันเต็มถนนเลยนะคะ
แล้วมีคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เขากำลังรอกลับรถ
แล้วก็กลายเป็นเหยื่อนี่แหละค่ะถูกชนจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งข้อความระบุว่า
ถนนนี้เป็นถนนสายมรณะจริงตายบ่อยมาก
สองพี่น้องตายสองศพขับรถด้วยความเร็วก็ไม่มีทางเบรกทัน
สุดท้ายเกิดความสูญเสียอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
หลังจากที่มีงานฉลองขึ้นบ้านใหม่ของเสียเครื่องไฟ
เครื่องไฟก็คือลักษณะของเครื่องเสียงที่มันมีลำโพงใหญ่เนี่ยนะคะ
เขามีการจัดมหากรรมคอนเสิร์ตเปิดบ้านใหม่
จัดหลายวันค่ะตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม
มีการตกแต่งไฟแสงสีระยะทางกว่าสิบกิโลเมตร
มีฉายหนังกลางแปลงด้วยเป็นหนังดังชนโรงห้าสิบจอ
มีคอนเสิร์ตด้วย เก้า วัน เก้า คืน มีนักร้องดัง
เท่านั้นแหละค่ะเขาก็เป็นจุดชุมนุมที่รวมเด็กแว้นเขาไปร่วมสนุกสนานกันที่จุดนี้นะคะ
นางสาวธัญเรศผู้บุญอายุสิบแปดปี
ผู้เสียชีวิตพร้อมด้วยนางสาวจิดาภาสำรวจวงผู้บาดเจ็บ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านช่วงนั้นก็จอดอยู่กลางถนนนะคะ
เพื่อรอเลี้ยวเข้าซอยบ้านของตัวเองนี่แหละ
มีกลุ่มเด็กแว้นตามท้ายมาขี่ด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายเต็มแรง
ทั้งคู่กระเด็นออกมาจากรถศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรงจากอุบัติเหตุครั้งนี้
สรุปแล้วนะคะมีผู้เสียชีวิตสองรายบาดเจ็บสาหัสถึงสามรายด้วยกันค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะคุณแม่ก็ต้องไปร้องห่มร้องไห้ที่โรงพักนะคะ ค่ะ